คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยอากาศเย็นอากาศแห้ง
ระวังกันด้วยเรื่องของฟืนไฟจะบอกว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาหนึ่งวันเนี้ยครับอืม
ไฟไหม้ทั่วทุกพื้นที่แทบจะทั่วทุกภาคในหลายจังหวัดเลยนะคุณผู้ชม
พาไปดูกันหน่อยจะได้เตือนกันด้วยนะคะ ที่แรกค่ะที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
เป็นเหตุเพลิงไหม้เต็นท์รถยนต์มือสอง เกิดขึ้นช่วงเวลาตีสองที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เต็นท์รถเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนสุขประยูนขาเข้าอำเภอเมือง เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาขนกันมาใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ตรวจสอบเพราะว่ามีรถถูกเพลิงไหม้เสียหายห้าคัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนคือช่างประจำร้านนายสุจินดาอ้นด้วง
แล้วก็นายอนิรุธสีเขียวทั้งคู่เนี่ยถูกไฟลวกที่แขนแล้วก็ลำตัวค่ะ
ตอนนี้ทีมอาสากู้ภัยกำลังช่วยนำส่งโรงพยาบาลพานทองแล้วนะคะ
ด้านเจ้าของเต็นต์รถก็เล่าบอกว่ากำลังนอนหลับแล้วได้ยินเสียงดังคล้ายยิงปืนก็เลยลุกขึ้นมาดู
ก็เห็นว่าไฟเนี่ยไหม้รุนแรงไปแล้วเบื้องต้นคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งจุดนะฮะไม่ต่างกันในพื้นที่ของอำเภอครองหลวงที่ปทุมธานีนะครับ
ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้รถทัวร์สองชั้นริมถนนเชียงรากบางขัน
ใกล้กับสระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับที่ศูนย์รังสิตเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
จากการสอบถามนายสุพัฒน์เหมือนชอบเป็นเด็กรถบอกว่า
รถคันนี้เป็นรถทัวร์นำเที่ยวซึ่งเมื่อกลางวันเนี่ยเพิ่งจะมีการซ่อมเครื่องเอง
จนถึงตอนหนึ่งทุ่มจากนั้นเขาก็มีการสตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วก็ นอนอยู่ ที่ด้านหลังของรถ เล่า เหตุการณ์หน่อย
ต่อมาเนี่ยก็มีประกายไฟออกมาจากช่องแอร์หน้ารถนะฮะเขาก็เลยรีบวิ่งหนีออกไป
ก่อนจะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในระแวกนั้นนะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ส่วนเหตุเพลิงไหม้ตอนนี้ก็ยัง ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ตอนนั้นมัน เป็นยังไง ส่วนที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาที ก็ควบคุมเหตุเพลิงไหม้สำนักงานเทศบาลตำบลโพธิ์ทองไว้ได้นะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องกองคลังของสำนักงานอยู่บนชั้นสองของอาคารตลาดสดค่ะ
เมืองต้นตรวจสอบพบว่ากระจกด้านข้างเนี่ยมันแตกกระจัดกระจายหมดเลยนะคะ
เอกสารภายในห้องที่มีอยู่จำนวนมากก็ถูกเพลิงไหม้เสียหายไปหมดค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างต่างก็พังไปหมดเลยรวมถึงเครื่องคอมพิวเตอร์สี่เครื่องที่เก็บข้อมูลงานสำคัญไว้
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะคะว่าสาเหตุก็น่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรอีกนั่นแหละ
ในพื้นที่ตำบลขามป้อมนะอำเภอเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
เมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่นะฮะต้องใช้เวลาเกือบหนึ่ง
ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จากการตรวจสอบพบบ้านเรือนสามหลัง
วอดเสียหายทั้งหมดนะครับแต่ว่าบ้านหลังที่สี่เนี่ยเสียหายบางส่วน
ทองทิพย์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายระเบิดในตู้เสื้อผ้า

แต่ว่าเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ

ชั้นบนเป็นไม้แต่ว่าชั้นล่างเป็นปูน
ชั้นบนแบ่งเป็นกุฏิพระสิบสามห้องค่ะ
ส่วนชั้นล่างเป็นพื้นที่ห้องเก็บของ

ตอนนั้นกำลังอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว

ได้กลิ่นเหม็นคล้ายกับยางไหม้
สักพักหนึ่งเริ่มจะหายใจไม่ออก

หลวงพี่ดอนค่ะแล้วก็เห็น

รีบวิ่งหนีลงมาแล้วก็บอกเลยบอกว่า

พระพุทธรูปวัตถุโบราณเยอะแยะมากมาย

ไม่อยู่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี
นักเรียนชั้นประถมนะคะปสี่ถึงปหก สามโรงเรียนเลย
ที่มาเรียนธรรมะแล้วก็สอบกระทู้ธรรมรวม

ช่วงเกิดเหตุก็อลละหมานกันแล้วค่ะ
ทุกคนก็วิ่งหนีตายออกไปจากกุฏิ
เพราะดีจริงไม่มีใครได้รับอันตรายเลย
ซึ่งกุฏินี้เนี่ยนะคะได้รับการบูรณะไปเมื่อปี สองพันห้า
จากการร่วมบริจาคเงินของชาวบ้าน
มูลค่ารวมกว่าสิบล้านบาทค่ะ